ห้าเหตุผล หนุน ต้าน สมเด็จช่วง ต่างมุมมอง หลวงพี่น้ำฝน หลวงปู่พุทธอิสระ สมควร
ที่สุดคือ เราควรจะ ยึดติดแล้วก็เคารพในกติกาของพระราชบัญญัติกฎหมายของสงฆ์ครับ
ฟุกได้เป็นเนี่ยที่แน่ๆพุทธอิสระไม่กราบอยู่แล้ว